ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักเพื่อนต่างเพศในแวดวงการงาน
จะเข้าช่วยเหลือผัวพันทำให้จิตใจหวั่นไหว
ไม่ว่าคนโสดคนมีคู่รักเป็นม่ายหรือแต่งงานแล้ว
จะได้ผลดีจากเพื่อนต่างเพศ สุขภาพมีดวงป่วยไข้ตัวร้อน
อักเสบช่องท้องโดยเฉพาะกระเพาะอาหารหรือลำไส้อักเสบ
ระวังอุบัติเหตุอันตรายในที่สาธารณะอันตรายจากความร้อนและไฟ
การเงินมีลาภผลทั้งทางตรงและทางอ้อมค่อนข้างน่าพอใจ
มีเกณฑ์รับผลประโยชน์ไม่ขาดสายได้ของกำนันได้ลาบจากผู้ใหญ่
แต่รายจ่ายก็มีเป็นปกติ การงานโอกาสดียังเป็นของท่านไปตลอดเดือน
มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอาจเดินทางไปทำงานกึ่งทัศนาจร
เข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินตราต่างประเทศ ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพร
สำนักโหนอุตราศาสตร์อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์